ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ จากวันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึง
ก็เมื่อวานนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขออกมา

ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่รายแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีเป็นกราฟเป็นชาร์จขึ้นมาเลยนะคะ
ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ

ก็มีการตรวจเช็คข้อมูลต่างมากมายเยอะจริงค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะสำหรับคำถามค่ะ

อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่เมื่อวานที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยมานะคะ
ว่าเพศชาย ยี่สิบสาม รายนะคะ

และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้
สดร้อนจากพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ

ก็บอกว่าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ที่เป็นนักร้องนักแสดงที่ไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูมนะคะก็
ก็มีภาพนะคะออกมาปรากฏเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่หนุ่มบอกว่าเป็นบอยแบนแต่ไม่ดัง
มีภาพนะคะในงานวันเกิดที่เขายกเค้กไปเซอร์ไพรส์ดีเจมะตูมด้วยนะคะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูได้นะคะ

ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มันก็เราต้องติดตามตลอด
เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมมีผู้ป่วยที่ออกมาไม่บอกไทม์ไลน์

ปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์ของตัวเอง
สามคนด้วย กันใช ความ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรหรือเป่ ล่า คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ติดเชื้อแล้วปกปิดข้อมูลไทม์ ไลน์ว่าตัวเองไปที่ไหนไปทำอะไรไปกับใครมันมีโทษนะคะเป็นโทษทางกฎหมายจำ คุกสองปีปรับ สี่หมื่น นะจ๊ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ อะต้องรอดูค่ะในช่วงเย็นเดี๋ยวกทมจะแถลงข่าวอีกทีนะคะ อะแล้วก็ต้องบอกว่าคำอธิษฐานสำลิดผลนะคะสำหรับน้องแต้วณฐพรค่ะเจ้าแม่นาคีของเราค่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไปเกี่ยวพันกับมะตูมในวันที่สิบเก้าใช่ค่ะ ค่ะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นผลที่หลายคนก็รอคอยอยู่นั่นก็คือผลเป็นลบนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะน้องแต้วก็ได้โพสต์ภาพนะคะ ผลตรวจรอบสองนะคะเป็นสองแบบค่ะจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ แบบแรกผลตรวจเลือดเนกาทีฟทั้งหมดค่ะ ผลเป็นลบนั่นเองค่ะ ตามที่เห็นในภาพแล้วค่ะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ ผลตค่ะรวจแบบ
เกิดจากการอาการนอยของเธอเองที่ป่วยไม่สบายติดต่อกันหลายวันค่ะแล้ว ไม่หายสักทีนะคะเพื่อความสบายใจเธอเลยไปตรวจค่ะตรวจแบบรอบนั้นสามครั้งเลยคุณผู้ชม ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะในปีที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่พบเชื้อนั่นเองค่ะ ค่ะ อืม
โดยต่อมานะคะต้องย้อนกลับไปในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดแรกในบ้านเราค่ะ
เมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นแต้วก็ร่วมงานกับคุณแมททิวดีน
ก็ไปตรวจอีกแล้วก็ไม่พบนั่นเองค่ะ
และเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เหตุเกิดจากผู้จัดการส่วนตัวของเธอนะคะคุณเฟรมที่ยังเป็นข่าวกันไปนะคะ
ก็เดินทางไปเชียงใหม่แล้วก็ติดโควิด
เธอก็ต้องไปตรวจอีกนะคะแล้วก็กักตัวเพื่อความสบายใจนั่นเองนะคะ
แล้วก็บอกว่าโชว์ผลตรวจว่าไม่ติดนั้นแล้วก็มีคลิปเต้นน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ

ล่าสุดคุณผู้ชมคือถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็เหนื่อยใจนะคะ

ใช่นี่ค่ะก็ไปทำงานกับดีเจมะตูมปกติเลย
แต่ปรากฏว่าเพื่อนที่ร่วมงานกันเนี่ยค่ะบอกว่าติดโควิดนะคะ
ซึ่งก็ทำให้เธอต้องแบบโอ้โหคือต้องกักตัวนะคะ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อในรอบแรกไปแล้วไม่พบเชื้อ

ได้หรอกนะแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนยกตำแหน่ง
คุณผู้ชมนี่เอออยากจะได้สักองค์ไหมล่ะ
มีข้อความว่าเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีรอดโควิด
ไม่รู้ว่าสวมใส่แล้วจะรอดไหมไม่น่าจะรอดนะคุณผู้ชม

ถ้าจะรอดจากโควิดได้ก็ต้องดูแลตัวเองล้างมือบ่อยนะคะ
แล้วก็ไม่ไปในสถานที่ที่แบบคนพลุกพลาดเยอะ

ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้แต้วกันต่อไปนะครับ

แล้วก็อย่างที่รู้ไปว่าผลออกมาแล้วนะครับ

ก็สงสารแต้วในกรณีที่ว่ามันก็ดูน่าเบื่อนะ
กักตัวเสร็จแล้วก็ต้องมากักตัวต่ออีก

แต่ว่าแต้วเองเนี่ยก็น่ารักนะคุณนะ

โพสต์ข้อความบ้างรูปเก่าบ้าง

แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการเต้นติ๊กต๊อก

ก็เต้นคลายเครียดคลายเบื่อแล้วค่ะ
แคปชั่นบอกว่าหนูจะเป็นบ้าก่อนแล้ว
ไปลูกเต้นไปลูก แต้วต้องรอดค่ะชาวเน็ตบางคนก็ไปคอมเมนต์เกลียนใส่นะ
เบื่อการเต้นของแต้วมากหุ่นแปลก
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะพอเจอคอมเมนต์ลบแบบนี้
ร้อยวันพันปีแต้วเองไม่เคยจะมาตอบโต้อะไรทำนองนี้นะคะ
งานนี้คงสุดจะทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ

ก็เลยฟาดกลับแบบซอฟต์หวานบอกว่าอะไรรู้ไหม
ถ้าแบบเป็นภาษาเราก็น่าจะแบบเข้าใจกันไกลเนอะ
บอกว่าไปเถอะอยากจะไปเลยเออไปโรดซื้อ
ก่อนที่บรรดาแฟนคลับก็จะตามไปช่วยถล่มคอมเมนต์ดังกล่าว
เอาแบบพอหอมปากหอมคอค่ะ ใช่